มันกระเด้งใช่ไหม ครับเนี่ยเราลองดูนะฮะเนี่ยลูกมะพร้าวตาม
วงกลมสีแดงเนี่ยนะครับตกมาปุ๊บนะครับ
โดนรถรถอืมแล้วพอหลังจากนั้นก็เนี่ยฮะยังดีที่ไม่ได้
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปหาผู้เสียหายนะครับได้ข้อมูลบอกว่าเกิดขึ้นที่สมุทรสงครามครับ
ที่บางคนที ก็คนที่คุยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าน้องเป็นคนขับนะฮะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุครับเนี่ยลูกมะพร้าวจากสวนข้างทางหล่นลงพื้นแล้วก็กระแทกกระจกหน้ารถจนแตก
จอดรถเสร็จก็เรียกประกันมาจัดการแล้วก็โทรหาเจ้าของสวนได้คำตอบว่า
เถียงกันเรื่องลูกมะพร้าวว่าลูกมะพร้าวใครใช่ไหมคะ

ทางผู้เสียหายบอกว่ามีหลักฐานกล้องหน้ารถตรวจสอบได้เลย
เจ้าของสวนนั้นบอกว่าตอนนี้หาคนตัดอยู่แต่ว่ายังไม่มีนะฮะ

เพราะถ้าเจอลูกมะพร้าวหล่นใส่หน้ารถเนี่ยนะครับคือตอนนี้มันแค่กระจกแตกนะครับ อ่าถ้า ค่ะ
ไม่อยากจะจินตนาการว่ามันอาจจะเกิดอะไรร้ายแรงกว่านี้
ทางผู้สื่อข่าวก็ประสานไปที่อบต ให้เข้ามาตรวจสอบ
อบตก็บอกว่าถ้าเป็นกรณีต้นไม้ล้มเนี่ยอบตตัดให้เลย
แต่ว่ากรณีแบบนี้ต้นมะพร้าวแน่นอนครับอยู่ในที่เอกชน
ในที่ส่วนบุคคลนะครับต้องประสานเจ้าของสวนมาดำเนินการ
จากการตรวจสอบพบว่ามีคนขับรถผ่านจุดนี้เจอแบบนี้ไปแล้วสองครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับอันตรายมากทีเดียวเจ้าของสวนก็รับปาก
บอกว่าเดี๋ยววันสองวันนี้แหละ จะให้คนมาตัด นะครับแต่ว่า

ใช่แต่ช่วงระหว่างวันสองวันนี้ ไอ้ช่วงที่มันจะไม่มีคนมาตัดเนี่ย ก็อย่าให้เกิดอุบัติเหตุ ค่ะ
หล่นมาอีกไหมมะพร้าวแก่หล่นอย่างนี้เหรอ?

คือเอาจริงพอข่าวนี้พอมันมีข่าวนี้ขึ้นมานะทำให้ทำให้พี่ตระหนักเลยว่า
สมมุติเราขับรถไปในที่ที่มีต้นมะพร้าวริมถนนมันก็น่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะ
ใช่คือเมื่อวานนี้เพิ่งมีข่าวที่อ่านไปไซต์ก่อสร้าง พอผ่านสวนก็เจออีก

ต้องคอยระวังตลอดเวลาขับรถอยู่บนถนนฮะ